มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์อีกแล้วนะฮะ
แต่คราวนี้ก็ถือว่าแหมก็โชคดีที่จับได้
จะได้เอาให้แบบพ้นไปจากวงการพระพุทธศาสนา
ไม่น่าเชื่อนะฮะมีเจ้าอาวาสวัดอยู่รูปหนึ่ง
หลงรักสาวที่รู้จักกันทางโลกออนไลน์
เอาเงินกระถิ่นที่ญาติโยมเขาทำบุญเนี่ย
โอนให้สาวเนี่ยเป็นแสน ก็เรียกว่าขโมยเงินวัดเนอะ
ถูกต้อง นี่ฮะแล้วมีแชท การคุยแบบลามกอนาจารย์ลักษณะ
เปิดของลับของสงวนให้ดูกัน ช่วยตัวเองระหว่างกัน
สุดท้ายเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยพอโอนเงินให้เขาแล้ว
ก็จะหาเขาคืออยากจะไปหาเขา
อ้างว่าจะไปทวงเงินแต่จริงไม่ใช่หลงรักเขา
อยู่เชียงใหม่นะพระนี่อยู่วัดเชียงใหม่
ไปหาเขาที่สุพรรณบุรีไม่เจอ
คือสาวเขาก็หลอกว่าเป็นญาติคนนั้นเป็นญาติคนนี้
ก็ไปหาที่สุพรรณบุรีบ้านนั้นมีไหมรู้จักคนนั้นคนนี้ไหม
พอชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ไปบอกกำนันในพื้นที่
ว่าเอ๊ะมีพระรูปนึงเนี่ยมาไล่ตามหาหญิงสาวแบบนี้เนี่ยมันยังไง
ช่วยไปดูหน่อยพอไปหาไปเจอตัว
ถามไปถามมาเอ้ามาตามหาผู้หญิง
นี่ฮะนี่พระรูปนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ถูกจับศึกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
อายุเพิ่งสามสิบสามนะฮะพระจิรพงศ์จิระโสนะครับ
อายุสามสิบสามปีแต่บวชมาเจ็ดพรรษา
ตอนนี้ที่สำคัญคือเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าจำปาลาวด้วยนะครับ
ที่อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
นั่งเครื่องบินจากเชียงใหม่มาลงกรุงเทพ
แล้วนั่งรถไปหาเพื่อนที่เป็นพระด้วยกันเนี่ยที่นนทบุรี
แล้วนั่งแท็กซี่ มุ่งไปตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อไปหาผู้หญิงคนนึงที่เขาเคยบอกว่าเขาอยู่ที่นี่
จากนั้นมีชาวบ้านไปบอกกำนันตำบลเขาพระก็คือกำนันทีสัจจะวงรัฐ
บอกให้ช่วยมาตรวจสอบหน่อยเถอะกำนัน
ทำไมพระรูปนี้พระหนุ่มรูปนี้เนี่ยถึงมาเดินมาไล่ตามหาหญิงสาวที่อำเภอที่ตำบลของเรา
เบื้องต้นนะครับพอพอเจอตัวพระรูปนี้นะฮะ
พระจิรพงศ์เนี่ยบอกว่ามาตามหาผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากออกพรรษาที่ผ่านมาเนี่ย
แอบเอาเงินกระถิ่นซึ่งได้ยักยอกเอาไว้เข้าบัญชีของตัวเอง
เป็นบัญชีวัดนะฮะแต่ว่าใช้ชื่อเจ้าอาวาสในการเบิกถอนได้
โดยไม่ต้องผ่านบัญชีอีกบัญชีหนึ่งที่มีกรรมการในการเบิกถอน
เงินกระถิ่นเนี่ยแบ่งยักยอกมาไว้ที่บัญชีนี้ก็แอบไปถอนออกมา
แล้วโอนให้หญิงสาวเป็นแสนบาท บอกเป็นแสนบาท
แล้ววีดีโอคอลคุยกันทางในทางแบบชู้สาวลามกอนาจารย์มีภาพโป๊เปลือยช่วยตัวเองให้ ระหว่างกันให้ดูกันเนี่ยฮะ
สุดท้ายจะมาตามหาเขา เออมาไล่ตามหาแล้วเนี่ย ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยไปบอกกำนันกำนันก็เลยมาถามก็ความแตกฮะ
ให้เขาดู จริงไหมอันนี้จริงไหม
เราก็ถ่ายแต่ว่ามันก็ทำทำด้วยกัน
ถ่ายคลิปตอนตอนช่วยตัวเองกัน

เราอยู่ เราจะกลับเนี่ยนี่ก็คุยกันแล้วว่าจะสึกไงเห็นไหมใช่นะ เราจะสึกอยู่
อืม เราจะศึกเพื่อไปหาผู้หญิงคนนี้
อ่าคุยกันว่าเดี๋ยวจะศึก

โอ้แต่ควรจะศึกก่อนไงแล้วค่อยทำอย่างนี้
ค่ะไม่ใช่ทำตอนอยู่ในพระเหลือง
แล้วหญิงสาวคนนี้มีตัวตนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
ค่ะเพราะบอกอยู่ที่เดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรี
แต่ก็ไม่เจอตัวเนอะ ไม่เจอฮะ
ชาวบ้านเขาก็เลยไปบอกกำนันให้มาให้มาดูไงว่าเออทำไมพระหนุ่มรูปนี้
มาไล่เดินตามหาผู้หญิงหญิงสาวคนนี้อยู่
สุดท้ายนะครับพอความจริงปรากฏกำนันทีก็เลยพาพระจีรพงศ์
ไปหาท่านเจ้าคณะอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดกรรมเชียนด้วยนะครับ
พระครูศรีสุตาคมนะฮะ
เพื่อให้ท่านช่วยดำเนินการทางส่งให้
พระครูศรีสุตาคมท่านก็บอกว่าเออเดี๋ยวไงก็ส่งกลับไปวัดต้นสังกัด
ที่เจ้าคณะอำเภอตำบลต้นสังกัดแล้วให้ทำการศึกที่นั่นก็แล้วกัน
แล้วก็ทำการถ่ายหนังสือสูจิบัติของพระเอาไว้
แล้วก็ให้เดินทางออกจากเขตจังหวัดสุพรรณบุรีทันที
ก็ดำเนินการทางส่งด้วยวิธีการแบบนี้
แต่ก็ไม่น่าจะจบแค่เรื่องทางสงฆ์ว่าจับศึกเนอะเพราะยักยอกเงินวัดด้วยอะ
อันนี้ถือว่ามันเป็นการยักยอกเงินของหลวงนะ
ใช่อันนี้มันเป็นคดีความได้นะคะ
เช้าวันนี้ครับนี่เหตุการณ์เมื่อวานนะ

เช้าวันนี้พระจิรพงศ์ คือแทนที่จะกลับไปวัดต้นสังกัดที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ก็เลยไปที่วัดท้องคุ้งอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ไปขอให้พระที่นั่นช่วยทำพิธีลาศิกขาให้ทำการศึกให้
แล้วก็ส่งรูปหลักฐานมาให้เจ้าวาดวัดป่าดาราพิรม
ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและแม่ห้องศรด้วย
ที่เป็นต้นสังกัดว่าได้ทำการศึกเรียบร้อยแล้ว
เอาเมื่อสักครู่นี้นะฮะขอดูภาพหน่อย ที่ใส่นี่เสื้อขาวแล้วนะ
ถอดผ้าเหลืองและถอดจีวรและศึกเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวทางนี้ทางคณะสงฆ์ที่เชียงใหม่นะฮะ

ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปเพราะมันมีปัญหาเรื่องเงินกระถิ่นของวัด
ที่หายไปเป็นแสนบาทด้วย เงินกระถิ่นเนี่ยทางอดีตพระ
จีรพงศ์เป็นเจ้าอาวาสด้วยนะ ของวัดป่าจำปาลาว แค่รับ
ปาก บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปคืนให้กับวัดทั้งหมด แต่ปรากฏว่า
เขาติดต่อกันไม่ได้แล้วหายไปเลย แค่รับปากมันจะพอ
เหรอค่ะมันต้องแจ้งความนะคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าว
ของเรานะครับวันนี้ไปที่วัดป่าจำปาลาวนะครับก็ไม่เจอ
ตัวอดีตเจ้าวาดนะฮะก็คือนายจิรพงศ์นะครับ แต่ได้เจอพระรูป
วัดพระลูกวัดรูปหนึ่งนะฮะ พระประพลนะฮะท่านบอกว่าเมื่อสัก
สัปดาห์ก่อน พระจีรพงศ์เนี่ยชื่อเล่นชื่อเบิร์ตนะ ชาวบ้านจะเรียก
ตุ๊เบิร์ตตุ๊ก็คือพระนะฮะอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนมาแจ้ง
กับพระที่วัดพระลูกวัดบอกจะไปกิจนิมนต์ที่กรุงเทพจากนั้น
ติดต่อไม่ได้อีกเลยจนกระทั่งเป็นข่าวดังนี่แหละนี่ฮะส่วนเงินกระถิ่น
แสนกว่าบาทที่หายไปเนี่ยไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน เพราะว่า
เจ้าภาพอะที่เขามาทอดกระถิ่นเนี่ยเขาก็มานับเงินแล้วเขาก็มอบให้
เจ้าอาวาสเอาไว้ใช้จ่ายในวัดซึ่งความจริงถ้าถามว่าเจ้าอาวาสวัด
ก็คือพระจีรพงศ์เนี่ยที่เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่ขยันทำกิจของสงฆ์ทุกวันไม่เคยขาด
ไม่เคยมีเรื่องศรีกาเข้ามา เกี่ยวข้อง เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่ต้นไม้สาขาใช่ไหม
แต่อันนี้ฉากหน้าไงคือฉากหลังแอบไปคุยแชท
ไปคุยกับสาวทางโลกออนไลน์แล้วโอนเงินให้เขาเนี่ย
ส่วนของอย่างอื่นก็ถูกเก็บไปหมดแล้วนะครับ
ท่านตอนที่จำวัด ก็ท่านก็ทำกิจทุกอย่าง
ตามปกติของพระสงฆ์ทั่วไป

ที่การงานที่ว่าท่านทำเนี่ยไม่มีบกพร่อง
ก็กระถิ่นที่ผ่านมาเนี่ยถ้าว่าเอาเงินกระถิ่นไปนี่ไม่ไม่แน่ใจนะ
เพราะว่า ท่านก็ ก็เป็นคนดูแลเพราะว่า ทางเจ้าภาพ
ทางเจ้าภาพเขาจัดการหมด
นี่ไม่กล้าถึงขั้นกลับมาศึกที่วัดเดิมเลยเหรอ
ต้องไปศึกที่นนทบุรีที่มีเพื่อนพระอยู่อะ

หรือกลัวโดนทวงถามเรื่องเงินหรือเปล่าพี่อุ๋ย
แค่รับปากว่าเออเดี๋ยวจะเอาเงินไปคืนวัดเนี่ย
ยังหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอเลยจะเอาเงินจากไหนไปคืนเนี่ย
แล้วนี่เป็นพระเพิ่งเพิ่งบวชพระเจ็ดพรรษาได้เป็นเจ้าวาดแล้วนะ

คือปกติต้องเกินห้าพันศาขึ้นไปถึงเป็นเจ้าวาดวัดได้นี่เจ็ดพันศาได้เป็นแล้ว
มีชาวบ้านที่ทราบข่าวนะครับทุกผู้ชมครับ บอกว่า อดีต ตุ๊เบิร์ตเนี่ยเป็นชาวอำเภอพร้าวนะฮะ
บ้านค่อนข้างมีฐานะนะเดิมบวชวัดอื่นแล้วย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้
ก็เป็นพระที่ขยันหมั่นเพียรพัฒนาจากวัดป่าร้าง
กลายเป็นวัดป่าที่สงบร่มเย็นมีญาติโยมมาทำบุญเยอะแยะ
เมื่อปีก่อนอดีตตุ๊เบิร์ตได้จัดกระถิ่น
แล้วก็ได้ยืมเงินโยมแม่เนี่ยมาใช้จ่ายในการทำงานเรื่องของกระถิ่นล่วงหน้าก่อนห้าหมื่น

ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเนี่ยถึงเอาเงินกระถิ่นของชาวบ้านญาติโยมที่ทำบุญเนี่ย

ส่วนงานกระถิ่นเมื่อเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าภาพมาทอดกระถิ่นเนี่ยมีรายได้เข้าวัดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
เขาก็มอบให้กับเจ้าอาวาสวัดไว้หมดนั่นแหละก็ตามปกติ
เพราะว่าต้องเป็นเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงวัดต่างเขาก็มอบให้กับเจ้าอาวาส
ซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเอาเงินไปให้กับผู้หญิงยังไงก็ไม่มีใครรู้

เป็นคนเรียบร้อยนะเจ้าเป็นคนที่เขาพอแล้วจะมีอนาคตไก่อยู่
แต่ว่าอู้ถึงว่าอายุเปิ้ลก็ยังสามสิบสามอยู่เนาะ
ถ้าคนเมืองก็จะบอกว่าอายุมันขี้ และขี้นี่มันจะมีปัญหาเนอะน่าเอ็นดู
แม่นะน้ำตาซึมเลยขนลุกเลยอันนี้ก็ตกใจ
เพราะว่าเราจะต้องเอาอาหารไปส่งตลอดบางครั้ง
ท่านบอกว่าวันนี้อาหารเป็นไงบ้าง วันนี้ไม่มีอาหารวันนี้ก็เอาไปส่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ละมันเป็นเรื่องการเหมือนคนหลงทาง มากกว่า
เพราะท่านเป็นคนที่ เนาะ มีความมุ่งมั่น ในส่วนหนึ่งแม่เคยเห็นในความมุ่งมั่นของท่าน
ชาวบ้านบางคนก็ยังสงสารเห็นใจอยู่บอกอายุยังน้อยเพิ่ง๓๒
เหมือนหลงทางผิดพลาดไป ถูกสาวหลอกหรือเปล่า
แต่สามสิบสามไม่น้อยหรอกฮะอายุไม่น้อยหรอกสามสิบสามอะรู้หมดแล้วอะไรเป็นอะไร
ทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะดำเนินการทางคดียังไงนะฮะ
ขณะเดียวกันวัดป่าจำปาลาวนะครับเราตรวจสอบมาเนี่ยพบว่าเป็นวัดตั้งแต่สมัยเวียงท่าการเจริญรุ่งเรืองนะครับ
สันนิษฐานว่ามีอายุไม่ต่ำกว่าพันปีด้วยซ้ำนะครับ การเวลาผ่านไปกลายเป็นวัดร้าง
กระทั่ง สามสี่ ปีก่อน ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นวัดเหมือนเดิมชื่อวัดป่าจำปาลาว
วัดแห่งนี้มีซากเจดีนะครับมีอุโบสถมีต้นจำปาลาวหรือว่าลั่นธมอยู่ด้วยนะครับ
เป็นจำนวนมากเลยนะฮะอายุนี่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีได้นะครับ
ขณะเดียวกันเราได้หลักฐานเป็นแชทข้อความที่อดีตพระเบิร์ตคุยกับศรีกานะ
แชทเนี่ยอดีตเจ้าอาวาสส่งข้อความไปหาหญิงสาว
ในธรรมนองว่าอากาศมันหนาว ก็เลยเนี่ยต้องช่วยตัวเองทุกคืนเลย
ให้ระวังน้ำล้นเขื่อนนะ นี่เห็นไหมฮะ

หลักฐานการโอนเงินด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
การโอนเงินไปยังห้างทองแห่งหนึ่ง ราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
แล้วก็ยังมีแชทอื่นที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างอดีตเจ้าวาดกับหญิงสาว
คล้ายกับคนสองคนเนี่ยมีปัญหากัน โดยเฉพาะทางฝั่งอดีตเจ้าอาวาส ที่ทักไปหาฝ่ายหญิงแล้วเขาไม่ยอมตอบ
ก็เลยต้องไปหาเองเลยหรือเปล่า แล้วก็ไม่เจอไง แล้วความก็แตก
เราไปที่ วัดทองคุ้งนะฮะ ได้พบกับท่านพระอธิการบุรินพฤษ
ฐานวโรเจ้าวาดวัดท้องคุ้ง ที่อดีต พระเบิร์ตมาทำพิธีศึกที่นี่ฮะ
ท่านท่านให้ข้อมูลนะครับบอกว่า อดีตเจ้าอาวาส ที่มาทำพิธีศึกเนี่ย
ที่วัดป่าจำปาลาวเนี่ยนะฮะอดีตเจ้าวาดเนี่ยเคยมาที่วัดท้องคุ้งสามครั้ง
เพราะว่ามีคนรู้จักพามาแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมส่วนตัวอะไรกับทางท่านเจ้าวาดวัดท้องคุ้ง
เมื่อคืนได้รับการติดต่อจากอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้บอกว่าจะมาขอพบ
พอเขามาถึงเขาบอกขอให้ช่วยทำพิธีศึกให้หน่อย
ซึ่งจ้าวาดวัดท้องคุ้งท่านบอกว่าท่านก็ บอกว่าเออ
ถ้าเรื่องราวต่างที่เล่ามาเนี่ยแล้วจะขอศึกเนี่ยความจริงถือว่ามีความผิดแล้วนะ
คืออาบัติปราชิกเนี่ยมันมีโทษอยู่สี่ห้าประการ
อันนี้คืออันนั้นคุยกับสาว อาจจะยังไม่ได้มีอะไรกัน
อาจจะไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิกแต่ลักทรัพย์เนี่ยนี่คืออาบัติปราชิก นั่น

ค่ะ พ้นจากความเป็นพระโดยทันทีแล้วบวชมาอีกกลับมาบวชอีก
ไม่ได้ ลักทรัพย์ก็คือเงินกระถิ่นของวัดไง คุณยักยอก
โอนออกไปให้คนอื่นเนี่ยยักยอกออกจากบัญชีวัดไปให้ผู้
หญิงเนี่ยนี่ถือว่าปราชิกเกี่ยวกับการลักทรัพย์
เพราะฉะนั้นในการศึกเนี่ยทางท่านเจ้าวาดวัดทองคุณ
ท่านบอกว่าท่านก็ชี้แจงไปตามความจริงให้เขาทราบหมดแล้ว
นะว่าเออไม่ต้องศึกหรอกยังไงปาราชิกไปแล้ว
แต่ในรูปที่เห็นเนี่ย ทาง อดีตพระเบิร์ตเนี่ย
เขาขอให้ช่วยดึงผ้าออกให้ก็แล้วกันแล้วก็ขอให้ให้โอวาท
ก็ไม่มีการทำพิธีศึกเหมือนกับพระรูปอื่นทั่วไป
ไม่มีการเปล่งวาจาขอศึกต่างเพราะถือว่าเขาปราชิกไปแล้ว
หลังจากแอบโอนเงินวัดไปให้ผู้หญิง
แต่เขาขอให้ท่านเจ้าวาดวัดท้องคุ้งช่วยให้โอวาทหน่อย
ช่วยดึงสบงจีวรอะไรออกจากตัวให้หน่อยเนี่ยฮะ